หากคุณคิดว่าอาหารหนึ่งจานสิบบาทที่มีรสชาติอร่อยและปริมาณอิ่มท้องจะมีเฉพาะในต่างจังหวัด
คุณคิดผิดรายการเศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปร้านอาหารตามสั่งสิบบาท
ฟังไม่ผิดแน่นอนครับว่าในกรุงเทพมหานครแบบนี้จะมีร้านอาหารริมฟุตบาทที่ขายอาหารแค่สิบบาท
ที่ไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนไปหรือเจอวิกฤตแค่ไหนชายคนนี้ก็ไม่เคยขาดทุน
ที่สำคัญเขาขายมาเกือบห้าสิบปีแล้วล่ะครับ
นายสุรพันธ์ธีระธาดาลุงทูครับผม
ประมาณปีหนึ่งหกครับ ตอนนั้น สามบาท
รู้สึกว่าจะปีสองกว่ามันขึ้นมาเป็นห้าบาท
รู้สึกว่าจะยี่สิบปีแล้วมั้ง

ถ้ายังอยู่นะผมเลิกไปแล้ว
ไม่ตอนนั้นไม่เป็นเลยเพิ่งหัด

สมัยก่อนทำงานอยู่ภัตตาคาร

แต่ละปีมันก็เข้าไปหลายปีแล้วล่ะ
ตามป้ายเนี่ยกะเพรากระเทียมผัดพริกราดหน้า

สิ เพราะผมให้กินฟรีเลย

หาหาน้อยมากก็อร่อยมีคุณภาพแล้วก็ช่วยเหลือ

ภาพที่ดีอร่อยแล้วก็ถูกมาก
ก็น่าจะเกิน ยี่สิบ ปี หายากมาก
ด้วยราคาที่ สิบ บาทแล้วก็ตามสั่งได้นะครับ

คือไม่ว่าเป็นเรื่องของรสชาติหรือว่าราคามัน
ปัจจุบันนี้เราจะหาลักษณะแบบนี้ไม่ค่อยได้
และอย่างผมก็อยู่ระแวกนี้เราก็ทานร้านนี้ประจำ
สิบกว่าปี อร่อยค่ะ รสชาติดี
ราคาไม่เคยเปลี่ยนเลย ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
หายากนะ ราคาแบบนี้ไม่มีละค่ะ
แล้วลุงเขาก็ทำกันแบบกิจการครอบครัวเนาะ
เศรษฐกิจอย่างนี้ถ้าจริงๆถ้าจ้างลูกจ้างด้วยก็คงไม่ไหว
นานหลายปีแล้วค่ะ น่าจะเกือบสี่สิบปี
ราคาถูกแล้วก็อร่อย แล้วก็สะอาดค่ะ
รายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณ สองหมื่นกว่าบาท

มันก็ให้แบ่งให้ลูกหลานก็พอกินกันนะ
วันวัน ถ้าวันไหนไม่ทำวันนั้นเมื่อยนะ
ทำนี่ก็รู้สึกสบายใจ
เพราะลูกค้าเวลามาทานก็ยิ้มแย้มแจ่มใสออกไป
เราก็ ต้องนั่นเดซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
แล้วก็ต้องใช้ของดีของดีของสด
อร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ลูกค้าแล้วครับนี่

วิธีการจัดร้านง่ายๆให้รวยยิ่งขึ้นไปอีกจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ วันนี้นะคะหมอไก่พาทุกท่านค่ะ
มาอยู่ที่ร้านในจิวหมูแดงหมูกรอบนะคะ
ที่นอกจากในเรื่องของความอร่อยที่ต้องยกนิ้วให้แล้วเนี่ย

รวมไปถึงในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์นะคะที่จะส่งเสริมให้ผู้ประกอบการนั้นประสบความสำเร็จได้ง่าย

ไปประสบความสำเร็จได้ง่าย
ในมุมนี้นะคะ อันนี้คุณพ่อเป็นคนเลือกอะค่ะ ตาแหลมมากๆเลย ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโค้งเชือดเฉือน เป็นชัยภูมิที่เหมาะมากสำหรับร้านอาหารนะคะ หรือว่าทำธุรกิจเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะคะ
ในเรื่องของบันไดนะคะก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันค่ะ
บันไดเนี่ยควรที่จะเป็นเลขขี้นะคะเพราะว่าเลขขี้เนี่ยหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า

เพราะเลขคู่เนี่ยมันจะหมายถึงในเรื่องของพวกวิญญาณ
หรือว่าของที่มองไม่เห็นอะไรพวกนี้ค่ะ
อย่างต่อมาเนี่ยก็คือในเรื่องของทางเดิน

เรียกว่าทางเดินตรงนี้ยิ่งยาวเท่าไหร่ยิ่งดีเท่านั้น

อย่างต่อมานะคะก็คือเรื่องของประตูค่ะ
ประตูทางเข้านะคะเรียกได้ว่าใหญ่สมกับสถานที่นะคะ
จะได้แบบว่ามีลูกค้าเข้ามาเยอะมีงานเข้ามามากนะคะ
และนอกจากนี้นะคะทางนี้ไม่ได้มีประตูเข้าทางเดียว
คือมีด้านหลัง อีกทางหนึ่งนะคะ ด้าน ข้างค่ะ
คือการที่มีประตูเข้าสองทางเนี่ยก็คือหมายถึงว่า
ธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินได้อย่างราบรื่น

และอีกหนึ่งเรื่องที่มีความสำคัญนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของตัวเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ
อย่างคนที่ทำการค้าการขายนะคะ
ควรจะมีเลขสามหกเขาเรียกว่าเป็นเลขคู่มิตร
จะได้มีโอกาสดีในเรื่องของการค้าการขายธุรกิจเข้ามานะคะ
อีกเลขหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญนั่นก็คือ
สองแปด ค่ะหมายถึงว่าเวลาที่ใครทำการค้าการขายแล้วเนี่ยจะมีเงินก้อนใหญ่
จะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินเข้ามาค่ะ

แปดเก้าเก้าค่ะ โอ้โห อันนี้ดูมาเลยใช่ไหม ตรงเป๊ะๆเลย

แปดเก้าเนี่ยเขาเรียกว่าเลขมังกร

ได้รู้ถึงเลขมงคลค้าขายร่ำรวยกันไปแล้วอย่าลืมไปจับจองเสริมความเฮงกันนะครับ
ไปต่อกันที่เรื่องของความอร่อยจะพาไปพบกับเคล็ดลับสูตรเด็ดของร้านหมูสะเต๊ะระดับตำนาน
ที่บอกได้เลยว่าถ้าไปเชียงใหม่แล้วไม่ได้แวะไปทานหมูสะเต๊ะพี่ชัย
ถือว่าคุณยังไปไม่ถึงหมูสะเต๊ะย่างบนเตาถ่านร้อนควันฟุ้ง
อยากจะให้ทีวีมีกลิ่นซะเหลือเกินครับร้านนี้อร่อยต้องบอกต่อครับ
มีคนบอกว่าถ้าคุณมาเที่ยวชายเมียงเฮ้ยเชียงใหม่
แล้วคุณไม่ได้ลองลิ้มชิมรสหมูสะเต๊ะพี่ชัยถือว่าคุณมาไม่ถึง
การันตีด้วยการขายดีต่อเนื่องยาวนานกว่าหกสิบปีปี

อยากรู้กันไหมเอ่ยว่าทำไมหมูสะเต๊ะพี่ชัยถึงได้ครองใจลูกค้ามาจนถึงทุกวันนี้
คุณตาพิชัยเจ้าของร้านวัยเจ็ดสิบแปดปีล่าว่าว
หัวใจหลักของความอร่อยอยู่ที่การย่างหมูสะเต๊ะด้วยเตาถ่านร้อน
ทาด้วยน้ำหัวกะทิบางๆ
จะได้กลิ่นหอมที่ยั่วยวนชวนใจ
ส่วนเนื้อหมูจะเลือกใช้หมูสันนอกคุณภาพดีสดใหม่ทุกวัน
เพราะจะให้รสสัมผัสที่นุ่มละมุนลิ้นเลยทีเดียวล่ะครับ
ซึ่งผู้ใหญ่ก็กินได้เด็กก็กินดี
และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หมูสะเต๊ะพี่ชัยอร่อยแบบไม่เหมือนใคร
และไม่มีใครเหมือนนั่นก็คือน้ำจิ้มสูตรซิงคโปร์
ที่ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่รุ่นพ่อของพ่ออุ้ยสูตรน้ำจิ้มนี้
คุณตาพิชัยบอกว่าขอเก็บไว้เป็นความลับก็แล้วกันนะครับเอ้า
ใครอยากจะลองลิ้มชิมรสหมูสะเต๊ะพี่ชัยก็สามารถไปได้ที่
ปากซอยเจริญเมืองแปดถนนเจริญเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
สนนราคาไม่แพงอย่างที่คิดขายเพียงไม้ละสี่บาทเท่านั้น
ฟังไม่ผิดครับ สี่ บาทเท่านั้นจริงๆ
ด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้
เราจึงยกให้หมูสะเต๊ะพี่ชัยเป็นร้านตำนานของอร่อย
แห่งเมืองเชียงใหม่นั่นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่เนยเสียงอะไรเนี่ย เสียงท้องผมเองผมท้องร้องแล้วครับ หิวครับ โอ้พี่ อาร์มนี่พี่อาร์ม เพิ่งสี่โมงหิว อะไรเบอร์นี้ครับเสียงดังมาก ครับ เออ
กิจกรรมเยอะแล้วข้าวเนี่ยนะครับยังไม่ตกถึงท้องเลยครับ
สงสารน่ะหิวเบอร์แรงขนาดนี้นะคะเดี๋ยวแม่จะพาไปกินกะเพรา
แต่ต้องร้านนี้เท่านั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ
คิดถึงกะเพราต้องกะเพราร้านเฮียป๊อปป๊อปกะเพราจับกัง

กะเพราจับกังเรามีเมนูกะเพรามากกว่าสามสิบเมนูครับ
ส่วนเมนูอื่นเราก็มีข้าวผัดต้มยำข้าวผัดผงกะหรี่

เรายังมีพวกผัดกระเทียมผัดพริกเผาผัดพริกแกง

เป็นการเริ่มต้นมาจากร้านของแม่ที่ที่ที่ทำมาก่อนจะแยกตัวออกมา
เด็กมหาลัยหอการค้ากับเด็กโรงเรียนสุรศักดิ์เนี่ยลูกค้าประจำเลยแหละว่ากันได้
เด็กจะสั่งคอมโบชุดใหญ่อ่าเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็เลยเอาไอเดียตรงนั้นแหละมาขายข้างนอกดีกว่าเพราะมันดูอลังการดูแปลก
ช่วงแรกๆเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังผมเริ่มลองตลาดที่ร้านเก่า
จากข้าวจานละสี่สิบบาทสี่สิบห้าบาทผมปรับราคาขึ้นห้าบาทแต่ให้ให้ข้าว
ข้าวแบบเยอะๆเลยพูนพูนจานอะบางคนเขาทานไม่หมดอ่าบางคนทานเหลืออะไรเงี้ย
แม่เห็นแม่ร้องไห้ แม่บอกว่าร้านเราไม่อร่อยแล้วเหรอ
ร้านเราเนี่ยถ้าเกิดคิดว่าไม่อลังการงานตั้ง เราก็เพิ่มกลับได้
ที่นี่เราเพิ่มกลับเป็นขีดขีดละสามสิบบาททุกอันเลยทุกอันเลย
แต่ขีดนี่ขีดขีดจากของสดนะไม่ใช่ขีดจากของผัดแล้วนะ
ก็เริ่มต้นตอนเรียนจบมาใหม่ๆแล้วก็ไปช่วยอาคุณอาที่เลี้ยงดูมาเนี่ยแหละ
ทำบัญชีก็ทำได้อยู่ประมาณสักปีหนึ่งเราก็ไม่เข้ากับเราอะ
เราเป็นคนรักอิสระไม่ชอบเป็นลูกน้องใครเรามี ไม่หัวเราไปไกลแล้วอะ
เราเราคิดนู่นคิดนี่ได้แล้วแหละอ่าก็เลยมาอยู่กับแม่แม่ทำอ่า
ข้าวต้มกุ้ยก่อนนะแล้วก็พอยุคสมัยเปลี่ยนก็มาเป็นร้านอาหารตามสั่ง
ก็จะสามสิบห้าปีแล้วเปิดร้านอาหารเนี่ยตอนที่อยู่กับแม่นี่ก็ลองหลายๆอย่าง
เคยทำร้านกาแฟ ทำข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียวรถเข็นนะนะ
แล้วก็ ทำคลินิกเสริมความงามเป็นเจ้าของบ้างแล้วก็เป็นหุ้นส่วนบ้าง
มันไม่ถึงกับขาดทุนแต่มันไม่โตอะมันไม่มันมันไม่สามารถอ่า
ทำให้เราประสบความสำเร็จได้เราก็ลองลองจนมาลองป๊อปป๊อปกะเพราจับกัง
แต่จังหวะดีคือได้ลูกน้องที่ดีพอเราสั่งปุ๊บเขาตอบโจทย์ได้
ตอนนี้มันก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จกันทั้งคู่
เป็นยังไงคะ โอ้ หิวจริงๆนะเนี่ย กินนะ
จริงหมดไปครึ่งถาดแล้วเนี่ย ข้าวเย็นไปเลยแบบนี้
พี่ป้อมเป็นไงบ้างครับ ไม่น้อยหน้าครับครึ่งขาแล้วเหมือนกันครับ
เดี๋ยว พี่ๆคะเราลืมอะไรไปหรือเปล่าเราก็ลืมแขกรับเชิญของเราเลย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
นี่คือเฮียป๊อปค่ะ เจ้าของกะเพราถาดที่นำมาให้เราชิมแบบจุกๆในวันนี้นะคะป๊อป ผม
มากเลยครับ แล้วหลากหลายมากคือเกิดมาเพิ่งเคยทานครับกะเพราไข่ปลาหมึก เฮ้ย
เอาจริงผมนะไม่เคยกินที่ไหนเลยกะเพราเกี๊ยวซ่าอย่างงี้กะเพราตูดไก่อย่างงี้

ชอบทานตูดไก่นะ อ่าตอนนี้ที่แปลกๆของเรามีท้องท้องปลาแซลมอนเกี๊ยวซ่า ตูดไก่ย่างอ่าไข่ปลาหมึก
แล้วก็มีดอรี่ หอยลายแล้วก็เมนูที่เราเคยมีมาก็มีหอยเชล
กะเพราสเต็กปลาแซลมอนคือเราอยากทานอะไรเราก็ใส่ไปในเมนูครับ
อะไรที่เราคิดว่าเราเราอยากทานเราทำแล้วอร่อยเราก็ใส่เข้าไปเลยฮะ
เมนูยอดฮิตนี่เป็นกะเพราไข่ปลาหมึกครับผมว่าร้านอื่นไม่มี
เพราะมันวัตถุดิบมันหายากแล้วก็ทำทำค่อนข้างยาก
เนื่องจากไข่ปลาหมึกราคามันสูงค่อนข้างแพง
คนที่เอามาทำมันก็ ไม่ค่อยกล้าสู้
แล้วก็ตั้งราคาสูงก็สำหรับผัดกะเพรามันก็ไม่ค่อยน่าจะทานน่าซื้อ
ไม่ผสมแป้งครับเราล้างเมือกออกก่อนแล้วก็ค่อยเอามาทอดแล้วก็ผัด
ผักเผือกนี่เขาตัดจากดอยปุ๊บเขามาส่งที่ตลาดไท
เราก็ไปเอามาช่วงเย็นเลย
พวกหมูนี่เราก็ดิวจาก ร้านหมูหลักเลย
พอถึงแผงปุ๊บเราก็รับต่อจากเขามาเลย

ส่วนเกี้ยวซ่านี่เราใช้ไซส์ไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่

แล้วสรุปสรุปว่าพอผัดแล้วมัน work

ก็ออกนะวันละวันละโลสองโลได้นะ
คนน่าจะชอบลองอะใครที่ลองแล้วติดใจเขาอาจจะสั่งต่อไปเรื่อย
แล้วจะบอกว่าถาดใหญ่ยักษ์มากมากค่ะ
ครับเริ่มขายกันที่ราคาเท่าไหร่ครับ
สามครับอย่างไข่ปลาหมึกอย่างนี้ก็หกสิบสาม
บาท อ่า อ่า ค่ะ หกสิบ สามเอาอย่างอัน นี้คือ

คือเรียกว่าใครมาทานี้ต้องอิ่มกลับไปแน่นอน
เอาจริงนะผมเคยทานแต่บะหมี่จับกัง
นี่ครั้งแรกเลยที่ทานผัดกะเพราจับกัง

มจันทร์เกษม ประชาชื่น

นะครับเมื่อกี้เฮียป๊อปบอกว่าหน้าร้านเนี่ยมีห้าสาขา

หมายความว่าตอนนี้มีทั้งหมดแล้วสิบสาขาแล้ว

เราจัดใส่กล่องได้ไม่เท่ากับหน้าร้าน
คือหน้าร้านเรามาเสิร์ฟเป็นถาดเป็นใหญ่

แล้วแบบนี้อยากรู้ว่ามีวิธีการแบบบริหารจัดการยังไงคะ

ดูการจัดซื้อจัดส่งแค่นั้นเอง

แล้วคนผัดคนทำให้เรานี่ใครครับ

มันไม่เหมือนกันนะหุ้นส่วนกับพนักงาน

ก็เราให้ให้หุ้นส่วนเขาไปเลยทุกสาขา

ใช่ครับเป็นลูกน้องคนสนิท

ผมเห็นมาตั้งแต่อยู่ร้านสมัยอยู่ร้านกับคุณแม่

เพื่อเพิ่มแรงจูงใจให้เขาเนี่ยเรียกว่าทำให้เราเต็มที่
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ไม่ไม่โกงเราอะไรอย่างนี้

ครับผม อยากรู้ว่าสัดส่วนเป็นยังไงคะกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ทุกสาขาเลยครับทุกแบรนด์ทุกอะไรทุกยี่ห้อที่ผมจะเปิด
แล้วก็ในอนาคตด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ทุกสาขาครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ดีนะ เยอะนะ
ว่าจะได้มีเวลาไปใช้ชีวิตด้วย
ก็เปรียบเสมือนเหมือนร้านเขาเองอะครับ

ครับ เขาก็ ไม่มองไม่ไปมองอย่างอื่นแล้วเขาได้หุ้นแล้ว ค่ะ
แค่เขาทำทำให้ได้มากขึ้น

แต่ว่าในว่าไอเดียนี้ดีนะคะ
งั้นสาขาไหนขาดคนผัดอยู่ไหมฮะ
พวกเราก็หุ้น สักสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขอ หุ้นด้วยฮะผม
ผมผมพอได้เพราะผมเป็นคนชอบผัด

พนักงานที่ดูแต่ละสาขาเขาทุ่มเทจ
เพราะเขาถือว่าเหมือนเป็นเจ้าของไปด้วยในตัว

ครับพอเป็นตัวเลขบอกได้ไหมฮะว่ายังไง
ช่วงนี้มีห้าสาขาเป็นหลักหมื่นครับแต่หลายหมื่นอยู่ครับ

ก็คือได้ทั้งเงินเดือนแล้วก็ปันผลจากหุ้นนั่นเอง

ต้องบอกว่าธุรกิจโตได้นะคะลูกน้องก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน

เขาก็ยิ่งทำให้เราแล้วก็ได้กลับมาถูกไหมคะเฮีย

อยากเห็นฝีมือลีลาการผัดของเขานะ

ผมเป็นผู้สอบปปลากระเป๋าจากกันครับ
ผมมาอยู่ตั้งแต่ปีที่น้ำท่วมน่ะสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
พอเข้ามาอยู่กับเจ๊แม่เฮียน่ะ

ครับผมเฮียเข้ามาก็ผมก็เสือหา เมนูนี้ผมไม่ได้ฝึกผมดูว่าเมนูนี้เขา
ใส่อะไรมากผมก็ฝือไว้ฝือไว้โขดสักพักเฮียก็
ช่วงไปเปิดร้านให้ผู้เป็นผู้ซื้อกัน。

เดี๋ยวผมจะไปดูครับทำอะไรไหมครับผม
เวลาเอาด้วงมาก็มาเทตัวนี้
แล้วก็ไปที่ของจากคือขอ

อันนี้ผักคะเนไก่ย่างครับ
ตอนแรกเฮียเปิดอยู่หน้ามหาลัยหอการค้าน่ะ

จากข้าวกอเรียกลูกค้า

ไม่รู้ว่าครัวเป็นยังไงอยู่ยังไงทานยังไงใช่ไหม

เขาดีมากๆอันไหนที่ไม่ดีเขาก็ไม่สอน

ครับ ส่งให้แม่ม่าน้องม่าพี่ม่า แม่ไม่พลาด
เดือนละห้าพันส่งให้แม่เดือนละห้าพันไม่พลาดนะเดือนละห้าพันทุกเดือน พวกแม่สองคนอะ เพราะว่าอะไร

แต่เราจะเปิดง่ายขึ้นสไตล์แบบข้าวไข่เจียวตามหัวมุมถนน
แต่เราไม่ได้เปิดข้าวไข่เจียวนะครับเราเปิดกะเพรา
ครับแล้วก็มีของทอดนิดหน่อยก็มีหมูทอดน้ำปลา ข้าวไก่เกลือ ครับ เฮ้ยแต่เป็นเมนูที่แบบทานง่ายแต่อร่อยนะ แต่หลักๆที่จะไปขายตรงไหนนะครับ ทุกหัวมุมถนนนะครับ
ทุกหัวมุมถนน ทำไมต้องไปอยู่ตรงนั้นครับ ไว้ใช่ครับ ซื้อง่ายขายคล่องครับ
คือไม่ได้เป็นร้านห้องแถวหรอก รถเข็นเหรอรถเข็นอืมครับเป็นคล้ายๆรถเข็น ตามสไตล์เราอ่าอยากฟังชื่อ แบรนด์ไหมครับ จานเดียวเจ๊งครับ อ่า ค่ะ อยากฟังค่ะ

ครับ เดี๋ยวนะคะทำไมอะ เดี๋ยว นะคะ ชื่อแบรนด์ เป็น มงคล เหลือเกิน จาน เดียวเจ๊งขอขอขอให้พูดอีกที

โอ้โหไก่ล้นล้นหมูสับล้นล้น

ใช่ครับใช่ครับ แล้วมันจะกำไรมายังไง นั่นน่ะสิครับ
เราเอาแค่สองสามบาทพอครับกองหนึ่ง
เน้น volume นะ ใช่ครับเน้น volume เน้น
Volume รอดู เอาเอาเดี๋ยวรอดูรอดูนะ

นี่สังเกตเลยเป็นเป็นแนวเป็นสายที่ว่า

เมนูก็เป็นเมนูที่แบบกินง่าย

ยุคนี้สมัยนี้มันไม่ได้ทำธุรกิจกันง่าย
หรอกครับหาเยอะอุปสรรคก็มีนะครับ

คิดเห็นยังไงกับการทำธุรกิจในยุคนี้ฮะ ทุกธุรกิจมีมีโอกาสหมด
แค่เราจับจุดให้ได้ ครับ แล้วก็ออนไลน์ตอนนี้สำคัญมาก
เฮียป๊อปครับถือว่าโชคดีมีกัลยาณมิตรที่ดีนะครับ
ช่วยเหลือนะครับและสนับสนุนบวกกับคุณป๊อปเองนะครับ
มีเป้าหมายที่ชัดเจนนะฮะเราก็เลยได้เห็นป๊อปป๊อปกะเพราจับกัง
และน้าแอดตามสั่งร้อยเมนูกว่าสิบสาขาในวันนี้ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณเฮียป๊อปจากป๊อปป๊อปกะเพราจับกังนะคะ
ที่มาเปิดเผยเคล็ดลับการทำธุรกิจให้กับเรานะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเฮียนะครับที่ให้โอกาสกับเราได้มาพูดคุยกันในวันนี้
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ
มาแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะเผ็ดเผ็ดยั่วน้ำพริกนะคะ
อร่อยชัวร์แบบคนขายคนขายคนขายเลยค่ะเข้ามาชิมกันได้เลยนะคะ
คุณลูกค้าค่ะ พี่ป้องค่ะน้องใบตองค่ะมาได้เลยค่ะ มาชิม กันก่อนค่ะโอ้โหใบตองครับ
แซ่บจริงจริงชิมค่ะชิม ไม่รู้ว่าแม่ค้าหรือน้ำพริกที่จะแซ่บกว่ากันครับ
แม่ค้าค่ะ น้ำพริกน้ำพริกไข่น้ำพริก ให้ชิมน้ำพริกเลยนะคะ เหมือนกัน
วันนี้เผ็ดเผ็ดค่ะ กลิ่นมันแตะจมูกมาเลยนะเนี่ย ดีมากเลยค่ะ

ได้เยอะด้วยเป็นคนตลกนะเราเนี่ยแต่พูดถึงของเผ็ดนี่พี่ก็ชอบมากเลยนะ

นะคุณน้องคิดว่านะคะต้องเหมาะกับน้ำพริกนรกนรก ค่ะ นรก เหมาะจริงค่ะ

นะคะก็เหมาะกับอะไรที่แบบเอาไม่เผ็ดไหมแบบซู
ราคาเท่าไหร่นะคะแม่ ไม่แพงเลยค่ะ โลละร้อยเอาไปเลยทั้งกิโล
นี่ราคาดีแบบนี้ปริมาณก็เยอะขนาดนี้นะคะโอ้โหเอาจริงกินทั้งปีก็ไม่หมดค่ะ
ยิ่งแบบโสดสวยแบบหนูนี่นะคะซื้อไปไม่รู้น้ำพริกหรือหนูจะหมดอายุก่อนกันนะคะ
แล้วนี่ทำไงดีครับถ้าเกิด ซื้อเยอะก็จะกินไม่หมดในทีเดียวใช่ไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ ไซส์มินิ ทำไงดีอะ ไหมครับน้ำพริก อร่อยใหม่ไซส์มินิครับ ตอบโจทย์ ราคาชิ้นละเจ็ดบาทเท่านั้นเองครับ เจอคู่แข่งแล้วแม่เนย
ทำยังไงเนี่ยเจอคู่แข่งมาแรงแล้วนะ ยังไงดี อ้าว แย่แล้วเจอคู่แข่งแบบนี้นะคะ มีหลากหลายรส
ชาติด้วยนะครับ ผม อันนี้เป็นน้ำพริกกุ้งสวรรค์ ค่ะ มีอะไรบ้างคะ อ่านี่สวรรค์เหมาะกับหนูค่ะค่ะอีกอันนะคะ อ๋อและอีกอันนะคะ เป็นน้ำพริกปลาย่าง เป็นน้ำพริกนรกแมงดา ให้ใครดีคะ พอเปลี่ยนไปเป็นไซส์เล็กอย่างนี้ ขายดีไหมฮะ ค่ะ ปีที่แล้วประมาณ ยี่สิบสี่
ล้านถ้วย ยี่สิบสี่ล้านถ้วยขายถ้วยละเท่าไหร่นะคะ เจ็ดบาทครับผม คูณสิคูณสิเร็ว
หกสิบแปดล้าน โอ้เยอะมากค่ะ ใครจะเชื่อใครจะคิดครับว่าน้ำพริกเล็กๆแบบนี้ทำรายได้ปีละเป็นร้อยร้อย
โอ้โหเยอะมากนะคะอยากรู้เหลือเกินค่ะว่าทำไมถึงได้ขายดีแล้วก็รวยขนาดนี้นะคะ
มั่นใจว่าคุณผู้ชมก็อยากจะรู้เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวไปทำความรู้จักกับน้ำพริกรุ่งเจริญกันเลยดีกว่าค่ะ
ถึงจะไซส์มินิกินได้ทีละมื้อแบบนี้
แต่รู้ไหมล่ะครับว่ายอดขายน้ำพริกรุ่งเจริญ
เขาทะลุเป้าเกินร้อยล้านมาหลายปีแล้วนะครับ
จุดเริ่มต้นก็มาจากคุณเอสธนาวัฒน์พ่อเพื่อนน้อยคนนี้เอง
ที่อยากจะสารต่อกิจการขายน้ำพริกของครอบครัวเอาไว้
และต่อยอดจนได้ไอเดียการเพิ่มมูลค่าให้กับน้ำพริก
ด้วยถ้วยรูปแบบใหม่ที่ไม่เหมือนใคร
เราอยากให้น้ำพริกของเรามีจุดเด่นมีความแตกต่างนะครับ

ก็เลยปิ๊งไอเดียน้ำพริกที่ทานเป็นมินิทานพอดีมื้อครับ
มาดูฐานการผลิตน้ำพริกรุ่งเจริญกันบ้าง
โอ้โหคุณผู้ชมครับเขาใช้พริกกระเทียมกันเป็นสิบสิบตันเลยทีเดียว
คัดสรรมาจากแหล่งวัตถุดิบชั้นดีทั่วไทย
วัตถุดิบที่เราใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัตถุดิบที่ผลิตในประเทศของเรานะครับ
เป็นวัตถุดิบที่เรียกว่าเราคัดพิเศษ

ปลาร้าใช้จากมหาสารคาม

รวมทั้งมะขามเปียกจากภาคอีสานและก็ภาคเหนือของประเทศไทย
จากทำน้ำพริกในครัวหลังบ้าน

กลายเป็นโรงงานที่สามารถผลิตน้ำพริกไซส์มินิ
ได้ถึงเดือนละสองล้านถ้วยเลยล่ะครับ
สามารถหาซื้อน้ำพริกรุ่งเจริญได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
แฟมิลี่มาร์ท ท็อป ลอสัน แม็กแวลู บิ๊กซี จิฟฟี่
หรือสั่งซื้อออนไลน์ผ่านช่องทาง Lazada Shopee
ท่านใดที่สนใจต้องการมีแบรนด์น้ำพริกเป็นของตนเองนะครับ
เราสามารถที่จะผลิตน้ำพริกสูตรต่างๆในแบรนด์ของลูกค้าได้ครับผม
ฟังจำนวนตัวเลขจำนวนลูกค้าและสาขาที่ต้องผลิตส่ง
คำนวณรายได้ของน้ำพริกรุ่งเจริญกันไม่ถูกเลยล่ะครับ
รู้แต่ว่าซื้อง่ายขายคล่องมีแต่รวยกับรวยจริงครับ
และนี่คือเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้นะครับ
คุณเอสธนาวัฒน์โพเผื่อน้อยเจ้าของธุรกิจน้ำพริกรุ่งเจริญ

สวัสดีค่ะ สุดยอดสุดยอด

บอกว่าไม่น่าจะใช่เศรษฐีป้ายแดงนะ
เพราะว่าเขาเป็นเศรษฐีป้ายแดงมานานแล้วนะคะ
คุณเอสเนี่ยทำน้ำพริกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เลยเหรอคะ ปีนี้ก็สิบห้าปี สิบห้าปี ยาวนานมาก ตอนนี้น้ำพริก
มินิของเรามีกี่รสชาติแล้วคะ มีทั้งหมด

น้ำพริกเผาด้วยใช่ไหมคะ แบบไหนคะ เป็น size mini เหมือนกันเลย ใช่ครับ เป็น product ใหม่ครับ อันนี้ใช่ไหมคะ เอาข้าวพองจิ้มน้ำพริก ใช่ครับ อาหารทานเล่น เออเรียบร้อย จะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะ ว่าเส้นทางของน้ำพริกมินิเล็กๆเล็กๆแบบ เข้มข้นนะครับ
เนี้ยสู่เส้นทางแบบธุรกิจที่ยิ่งใหญ่มันมีที่
มาที่ไปอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันค่ะ ต้องถามคุณเอสเลยนะคะด้วยความโดดเด่นของแพ็กเกจนะคะที่เป็นมินินี่เห็น
ว่าไปเตะตาคอลัมนิสต์เลยมีการเอาไปลงข่าวหนังสือพิมพ์เลยเหรอคะ ใช่ครับเขาก็ช่วยให้เราแบบ
เป็นที่รู้จักมากขึ้นพอเป็นที่รู้จักมากขึ้นเนี่ยสินค้าก็เริ่มขายดีขึ้นครับแล้วก็นอกจากจะไปเข้าตามห้างแล้วเนี่ยผมก็จะไป
วันหนึ่งผมไปออกบูธที่งานโอท็อปที่เมืองทองเสร็จแล้วเนี่ยก็มีโทรศัพท์
ใช่เขาติดต่อเรามาเองก็ถือว่าเป็นจุดพลิกเหมือนกันเพราะทำให้เรารู้ว่าโอกาสมาแล้วนะ
แต่ด้วยความที่เราเป็นธุรกิจเล็กเราก็คุยกับเขาซึ่งทางเซเว่นก็ก็น่ารักเขาก็บอกว่า
ค่าใช้จ่ายบางอย่างเขาก็ลดให้เรานะแล้วก็พาเราเนี่ยเอาไปปรับปรุงพัฒนาให้ได้มาตรฐานที่จะเอาสินค้าเนี่ยเข้าเซเว่นได้
แล้วพอสินค้ามันเข้าเซเว่นไปเนี่ยยอดขายมันกระโดดเลย
เห็นว่ามันทะลุเป็นหลักสิบล้าน
ใช่ครับใช่ครับปีนั้นก็คือว่ายอดขายก็โตเลย
ช่วงนั้นก็มีเป็นช่วงที่ถ้าผมจะเป็นช่วงน้ำท่วมน้ำท่วมกรุงเทพ
ปีห้าสี่ เราก็โชคดีคนสั่งซื้อสินค้าเราเนี่ยเพื่อไปบริจาคเยอะครับ
ใช่ อ่าก็ทำให้น้ำพริกมินิรุ่งเจริญก็
บางคนก็จะบอกน้ำพริกที่ดังในช่วงน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ครับ
ถ้าคนดูนะคะอยากจะชิมความอร่อยนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ ตอนนี้
ตอนนี้สินค้าเรามีวางจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ค่ะ
โอ้โหเรียกว่าครอบคลุม ไปที่ไหนก็เจอ เรียกว่าทุกที่
เอาจริงตอนนี้เดินไปที่ไหนก็เจอทุกซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้นะคะ
แต่ว่าคุณเอสก็ยังไม่ได้หยุดพัฒนาเพราะทำอะไรเพิ่มนะคะ
เริ่มทำสินค้าแตกลายเป็นเรื่องของสแนคแล้วก็เอาเครื่องปรุงต่างไม่ว่าจะเป็นพริกกระเทียมหอมเนี่ย
ที่มันทอดสำเร็จเจียวสำเร็จแล้วเนี่ยเอามาบรรจุใส่กระปุกเพื่อ ขายด้วย อะไรอย่าง นี้ด้วยฮะ ครับ อ๋อขายหอมเจียวพริกทอดพริกคั่ว
ผลตอบรับดีไหมครับ ดีครับดีครับดีครับมีลูกค้าสั่งซื้อตลอดนะครับ จะทำยำอะไรอย่างเงี้ยเราก็เทเปิดใส่เลยมันก็ง่ายสะดวก นะครับ
เส้นทางธุรกิจของน้ำพริกรุ่งเจริญนะครับเป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ
ในเรื่องของการไม่หยุดพัฒนานะครับต่อยอดจากกิจการแผงน้ำพริก
ในตลาดสดธรรมดาเลยนะครับจนกลายเป็นธุรกิจโรงงานน้ำพริกร้อยล้านนะครับ
ให้คุณเอสนะฮะฝากข้อคิดเคล็ดลับถึงคนที่อยากทำธุรกิจแบบคุณเอสบ้างครับ
ผมเชื่อว่าการทำธุรกิจเนี่ยเรามีสินค้าอะไรเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะครับ
แต่สำคัญสุดคือการที่เราต่อยอดพัฒนาจากสิ่งที่เรามีเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำนะครับ
แล้วก็รักในสิ่งที่เราทำมีความอดทนผมเชื่อว่าสำเร็จแน่นอน ค่ะ
มั่นใจนะคะว่าตอนนี้ถ้าคุณพ่อของคุณเอสยังอยู่เนี่ย
ไม่ทำให้ท่านผิดหวังเลยคุณเอสอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อไหมคะ
ถ้าแกรับรู้เนอะเราก็อยากจะบอกแกว่า

วันนี้เราทำได้น้ำพริกที่พ่อสร้างมาที่เหนื่อยมาเนี่ย
วันนี้มันเป็นที่ยอมรับนะครับ
มันเป็นสิ่งที่สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน

ครับก็อยากให้พ่อภูมิใจในสิ่งนี้ครับ
และในวันนี้คุณพ่อก็ภูมิใจในตัวคุณเอสมากแน่นอนนะคะ
สำหรับการรับช่วงต่อกิจการของครอบครัว
รุ่นที่สองเนี่ยต้องรักษาในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานต่างเอาไว้
เพื่อให้ธุรกิจไปต่อได้ก็คือพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นไปเรื่อยด้วย
และธรรมดาครับธุรกิจย่อมต้องมีคู่แข่งนะครับ
เราต้องพัฒนาสินค้าของเรานะครับให้มีความแตกต่าง

สร้างตำนานน้ำพริกมินิร้อยล้านได้ค่ะ
กับเรื่องราวไอเดียการสร้างจุดขายและวิธีการสู่ความสำเร็จในวันนี้
ใครที่ไม่อยากพลาดไอเดียดีๆวิธีการเด็ดๆมาพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
กับเส้นทางสู่ความรวยแบบนี้ได้ในรายการเศรษฐีป้ายแดง
เวลาดีสี่โมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป